คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่คู่นี้บ้างนะคะเป็นอดีตสามีภรรยาที่หลายคนจับตามองเหลือเกินระหว่างค่ะคุณสอนรามนะคะแล้วก็คุณติ๊กนั่นเองคุณผู้ชม
ก็คือเป็นป่านี่แหละจะมาเลี้ยงดูนะ

แต่ว่าเธอก็ไม่ได้ตอบตกลงนะไม่เอาตัวเข้าแลกหรอกเพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองไปมัวหมองกับสิ่งเหล่านั้นอยากปรับปรุงตัวเองใหม่แบบขาวสะอาดค่ะเพื่อให้ลูกสาวเนี่ยรู้สึกภูมิใจ
หลังจากนั้นค่ะพี่หนุ่มสอนรามนะคะก็ได้โพสต์คลิปกับลูกสาวน้องวีจิค่ะพร้อมกับข้อความว่าจะเลี้ยงลูกสาวให้ดีด้วยอาชีพนักแสดงนักร้องรับจ้างทำงานด้วยความซื่อสัตย์จุดสุจริตเพราะไม่ได้เป็นเศรษฐีเป็นป๋าหรือว่าเป็นเสี่ยหรือ ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลที่ไหนแต่ก็จะขยันทำมาหากินด้วยคุณธรรม อืม
แล้วก็จริยธรรมเพื่อปลดหนี้ปลดสินแล้วก็เก็บเงินให้หนูในอนาคตเราสองพ่อลูกจะ สู้ไปด้วยกันนะพร้อมกับ ติดแฮชแท็กมากมายค่ะทำเอาเหล่าชาวเน็ตคุณผู้ชมต่างจับโยงว่าเอ๊ะเพราะอดีตภรรยาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่คิดเอาตัวเข้าแลกเพื่อใช้หนี้หรือเปล่าค่ะ อืม
แล้วก็สงสัยว่าต้องการจะสื่อถึงอดีตภรรยาเป็นในหรือเปล่า
แฮสแท็กที่ว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด
เพราะว่าช่วงหลังคุณผู้ชมสังเกตดีนะ
เวลาพี่หนุ่มเขาโพสต์คลิปลูกสาวหรือว่าโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับลูกสาวนะ

การกระทำสำคัญกว่าคำพูด
ซึ่งชาวเน็ตค่ะก็ให้กำลังใจนะ

ขออนุญาตนะในการซื้อรองเท้าให้
แล้วก็หนังสือนิทานให้ไปฝากลูกสาวแล้วกัน

นะคะคือต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิด

เชื่อว่าคุณพ่อของหนูจะทำหน้าที่นี้ได้ดีนั่นเองนะคะ

ช่วงนี้นะคะก็ขอให้กลับมาเคลียร์กันได้ไวแล้วกันนะคะ